อีกข่าวหนึ่งอันนี้นี่โอ้โหหนักหน่วงเหมือนกันนะคะ
ฝากตำรวจในนครศรีธรรมราชต้องจับตัวให้ได้เหมือนกัน
คือผู้ชายหน้าตาลักษณะแบบนี้ค่ะคือกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะคะ
ปีนงัดหอพักผู้หญิงแล้วไม่ได้งัดหอเดียวคือตระเวนงัดเลย
งัดเข้าไปชิงทรัพย์งัดเข้าไปจะข่มขืนเขางัดเข้าไปทำอะไรไม่รู้
แต่ว่างัดแบบต่อเนื่องรัวเลยอะค่ะหนีจากห้องหนึ่งไปงัดห้องสองห้องสามอย่างเงี้ย
เนี่ยค่ะน้องผู้หญิงคนนี้นี่คือเหยื่อรายที่สองนะคะน้องบอกน้องโดนเนี่ยที่คอนี่แดงไปหมดเลย
ที่แขนก็เป็นรอยฟกช้ำเพราะว่าเขางัดเข้ามาจะข่มขืนน้อง
น้องคือดิ้นรนสู้สุดชีวิตพี่อุ๋ยรู้ป่ะน้องทำไง ทำยังไงฮะ
น้องวิ่งไปทุบกำแพงห้องข้าง
คือน้องอยู่ในห้องใช่ไหมแล้วก็ทุบแล้วก็พยายามแบบดิ้นหนีแล้วออกไปข้างนอก
ไปเคาะประตูห้องข้างโชคดีมากห้องข้างมีคนอยู่
เขาเปิดประตูออกมาช่วยคนร้ายถึงได้รีบหนีไป
น้องผู้หญิงคนนี้ค่ะโพสต์ภาพนิ่งนี้นะคะ
ที่เป็นร่องรอยบาดแผลบนร่างกายเธอเนี่ยเอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์บอกว่าเก้าธันวาคมตีห้าครึ่ง
คนร้ายอายุประมาณสามสิบปีบุกเข้ามาในหอพักพร้อมกับมีดหนึ่งเล่ม
แล้วเข้ามาที่หอพักที่เธออาศัยอยู่คนเดียวเนี่ยพยายามจะขืนใจ
แต่เธอทั้งต่อสู้ขัดขืนตะโกนขอความช่วยเหลือ
พอเพื่อนข้างห้องมาช่วยเนี่ยพยายามจะจับตัวคนร้าย
คนร้ายก็ปีนหนีออกหน้าต่างไปได้แล้วก็ทำมีดตกเอาไว้ด้วย
อย่างที่บอกว่าน้องผู้หญิงคนนี้น้องอายุยี่สิบสี่ปีน้องเป็นเหยื่อรายที่สองค่ะ
หลังจากที่ก่อเหตุห้องน้องไม่สำเร็จใช่ไหมผ่านไปหนึ่งวันเหยื่อรายที่สามโผล่มาเลยค่ะ
เพราะว่าโจรรายนี้บุกเข้าทางหน้าต่างแต่ว่าเคราะห์ดี
น้องผู้หญิงคนที่เป็นเหยื่อรายที่สามหันไปเห็นแล้วรีบวิ่งหนีออกจากห้องไปก่อน
ก็เลยรอด มีข้าวของโทรศัพท์พวกมือถือไอแพดถูกเคลื่อนย้ายที่อยู่
แต่สุดท้ายแล้วทรัพย์สินไม่มีอะไรหายไปเลยนะคะ
แล้วห้องห้องหอพักของน้องเหยื่อรายที่สามเนี่ยวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้
เป็นช่วงหลังก่อเหตุที่คนร้ายเนี่ยเดินไปด้านหลังหอพัก
ถามว่าเดินไปเพื่อหนีหรืออะไรนี่ค่ะคุณผู้ชมดูนะ
เขาไม่ได้เดินไปเพื่อหาที่ซ่อนหรืออะไรนะเดินไปงัดต่อ
คือจากห้องสามไม่ได้อะไรไปห้องสี่ต่อค่ะพยายามจะไปงัดอีก
นี่คือหลักฐานสำคัญเลยนะคะที่ตำรวจเนี่ยเอามาแกะรอยเชื่อมโยง
แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันว่าเอ๊ะมันคลับคล้ายคลับคลาเหมือนจะเป็นคนเดียวกัน
กับที่ไปก่อเหตุกับน้องผู้หญิงรายที่สองที่โพสต์ลงในโซเชียลให้ดูบาดแผลเลย
คุณระวิการแก้ววิจิตรลงพื้นที่ไปเลยนะคะไปคุยกับน้องกี้ก่อน
น้องกี้คือผู้เสียหายรายที่สองนะคะ น้องบอกว่า เป็นรอยมีดที่ถาง ๆไปเพราะมีดมัน
บาดแผลตามร่างกายที่หลงเหลืออยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือเหลือเป็นร่องรอยฟกช้ำที่แขนซ้าย
พอเธอได้ดูภาพกล้องวงจรปิดของเหยื่อรายที่สามอะที่โดนงัดเนี่ย
เธอบอกว่าคนเดียวกันแน่เธอบอกเธอจำอะไรได้หรือเปล่าคะ
แววตา จำแววตาคนร้ายได้เพราะเจอเธอเจอแบบระยะประชิดอะ
เธอเจอแบบจะโดนข่มขืนอะ แล้วเธอพาทีมข่าวไปดูหอพักเธอด้วยนะ
พาไปดูที่หอพักเลยว่าคือหอพักเธอเนี่ยขนาดอยู่ชั้นสี่นะคะ
ครับแต่ว่าหลังตึกเนี่ยพอดีมันมีเหมือนบันไดลิงแบบเนี้ยค่ะ
มันก็จะปีนขึ้นไปได้ หรือไม่ก็ตำรวจอาจบอกว่าถ้าไม่ปีนบันไดลิงอันนี้เนี่ย
อาจจะปีนข้ามตึกแล้วเลาะหน้าต่างแล้วงัดหน้าต่างเข้ามาแล้วเข้าไปแอบในอาคาร
ก่อนที่จะงัดหน้าต่างห้องน้องผู้เสียหายเข้าไปก่อเหตุ
เนี่ยเห็นไหมคะพี่อุ๋ยมันมีทางเดินอะสมมุติถ้ามันเป็นตึกหรือว่าอะไรที่ใกล้ใกล้กันอะ
มันขึ้นได้แล้วก็เดินเรียบมาแล้วก็งัดหน้าต่างเอา
นี่เขาก็ใช้เป็นบันไดหนีไฟ บันไดลิงตรงนี้ ใช่
คนร้ายก็เลยปีนเลย ใช่ค่ะทีนี้พอเข้าไปดูในห้องอะค่ะ
น้องเขาก็พาไปดูนะคะน้องบอกว่าห้องเธอเนี่ยอยู่ชั้นสี่
จริงมันเข้ายากนะเพราะมันเป็นระบบคีย์การ์ด
แต่คนร้ายงัดเข้ามาทางข้างหลังตอนนั้นเนี่ยเธอบอกว่า
พยายามทุบกำแพงขอความช่วยเหลือจากข้างห้อง
คือแบบทุบอย่างนี้รัวเลยค่ะ
เธอถามว่าตอนนั้นน่ะที่ต้องทุบรัวเพราะอะไร
คนร้ายคือบุกมาประชิดตัวแล้วไซส์คอเธออยู่ อื้อหือ
และในมือคนร้ายมีมีดด้วยคือเธอแบบทุบทุบทุบทุบเลย
แล้วคนร้ายอะพยายามจะแบบเริ่มไซส์ขึ้นมาที่หน้าเธอ
เธอก็เลยกัดปากเข้าไปเลยอะกัดแบบเต็มแรงอะ
แล้วคนร้ายบีบคอเธอที่เห็นรอยแดงที่คอ
คือพอกัดปากปุ๊บคนร้ายมันบีบคอเลยค่ะ
แต่เคราะห์ดีห้องข้างหลังจากได้ยินเสียงทุบกำแพง
ครับก็ออกมาโจรมันก็เลยหนี
เธอเลยรีบวิ่งหนีออกไปแล้วก็เคาะประตูให้เพื่อนข้างห้องช่วย
บอกว่าเรื่องชู้สาวหรือว่าเรื่องแบบ

ศูนย์เพราะเธอไม่ได้มีแฟน

ผู้เช่าข้างห้องก็คือเพื่อนเพื่อนข้างห้องที่มาช่วยนะคะเขาบอกว่า
คือได้ยินเสียงร้องของผู้หญิงอยู่
คือผนังห้องเอาจริงมันก็ไม่ได้หนาขนาดนั้นเนาะ

เขาบอกเขาได้ยินเสียงเด็กทุบอย่างนี้

ไม่ห่วงคนเจ็บมือเลย ประมาณนี้ครับ
โอ้โห ทุบดังขนาดนี้ค่ะเพื่อนเข้าบอกว่ามันผิดปกติ

จังหวะที่เขากำลังเดินออกมาดูเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้ก็วิ่งออกมาแล้วเคาะประตูห้องเขาพอดี
ก็เลยรู้ว่าอ๋อมันเกิดเหตุร้ายขึ้น พอหนูกัดปากอะไรแล้วแล้วโจรมันอาจ
คิดว่าหนูสู้อะค่ะพี่มันก็เลยแบบชะล่าใจตรงนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องข้างห้องอะค่ะที่เราขอความช่วยเหลือค่ะ
ซึ่งเวลาหนูเคาะไปมันจะเทือนทั้งตึกเลยค่ะพี่
ซึ่งเหมือนถ้าน้องเขาคุยโทรศัพท์กับแฟนอะไรแบบนี้
เราก็จะได้ยินเพราะเตียงนอนมันติดกัน
ผมก็ยังหลับอยู่เลยตอนนั้นครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงแบบเคาะผนังอะแบบ
ปกติเราเคาะกันเล่นๆเบาๆแต่ ตอนนั้นน่ะแบบ
รู้สึกได้เลยแบบมันไม่ใช่อะแบบไม่ได้เคาะเล่นแล้วอะ
ครับ คือเขาทุบทุบแบบเหมือนขอความช่วยเหลือ

ช่วยด้วยแบบเรียกชื่อผมเลยอะ
ทีนี้เราได้คุยกับน้องผู้เสียหายรายที่สามด้วยนะคะ
ที่ว่าถูกบุกไปทางหน้าต่างแล้วเธอหันไปเห็น

เธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยห้าทุ่ม
คืนวันเดียวกันเลยกับน้องคนที่สองโดน
น้องคนที่สองโดนตีห้าครึ่งใช่ไหมคะ

แล้วได้ยินเสียงกระแทกประตูเลยเดินไปดู
เห็นผู้ชายยืนจังก้าอยู่ตรงหน้าต่างอะค่ะเธอบอกวิ่งเลยค่ะของเขิงอะไรในห้องไม่สนแล้ววิ่งหนีออกไปก่อนอย่าง
เดียวไปขอความช่วยเหลือ แล้วช่วงหลังก่อเหตุเนี่ยคนดูแลหอพักก็ส่งคลิปผู้ชายต้องสงสัยมาให้ดู
ที่เดินไปนั่งแอบซ่อนอยู่ที่หอฝั่งตรงข้ามคนนี้ค่ะที่เราให้คลิปไปดูตอนแรกอะ ที่ไปนั่งแอบอยู่ตรงหอฝั่งตรงเนี้ย

คนเดียวกันจริงแล้วก็เลยมารู้เรื่องว่าอ๋อที่เธอเป็นรายที่
เพราะตอนเช้ามืดเพิ่งไปก่อเหตุมาอีกรายนึง
ยังไม่จบแค่นั้นนะพี่อุ๋ยไม่รู้จะบอกว่าความพยายามเป็นเลิศหรือว่าจิตใจมันทำด้วยอะไรอะค่ะ
ชาวบ้านแถวนั้นเล่าว่าไงรู้ไหมคือวันที่สิบเอ็ดนี่คือก่อเหตุสองเหตุแล้วใช่ไหมคะ

เช้าวันถัดมามันไปงานอีกแล้ว
ไปอีกแล้วนี่ผู้ต้องสงสัยนะไปงัดอีกเป็นฝั่งตรงข้ามที่ที่เราเห็นกล้องวงจรปิดที่ว่าไปนั่งแอบอยู่อะ
งัดฝั่งนั้นแต่เจ้าของห้องเขาไม่อยู่
แล้วก็เลยไปงัดชาวบ้านชาวบ้านที่อยู่ใกล้กันอีกทีนึง
เจ้าของบ้านเขาไปเจอแล้วมีปากเสียงทะเลาะกันก่อนที่จะหลบหนีไป
สรุปสองวันงัดไปสี่ห้องแล้วนะคะ อะไรจะขนาดนั้นนะคะ
เบื้องต้นงัดปีนงัดมาเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามครั้งแล้วเท่าที่ได้รวบรวมข้อมูลกันมา
ครั้งแรกเจ็ดธันวาคมเกิดกับผู้หญิงคนนึงที่หออยู่ตรงข้ามกันกับเหยื่อรายที่สอง
ครั้งนั้นไม่มีเหตุพยายามข่มขืนแต่กุญแจรถยนต์กับเงิน หนึ่งพัน บาทหายไป
ครั้งที่สองคือเก้าธันวาคมถูกคนร้ายพยายามข่มขืนแต่ไม่ได้มีทรัพย์สินศูนย์หาย
ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ห่างจากจุดแรกกับจุดที่สองเกือบ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ไม่มีทรัพย์สินสูญหายเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าก็ได้รายชื่อได้ตัวบุคคลต้องสงสัยไว้แล้วแหละ
ตอนนี้ติดตามพฤติกรรมผู้ต้องสงสัยอยู่

แต่คิดว่าอีกไม่นานคงเจอ
เพราะอันนี้คือเราเซ็นเซอร์หน้าถูกป่ะคะพี่อุ๋ย
แต่ว่าตำรวจเขาเห็นหน้าชัด

คือไม่ใช่แค่ผู้หญิงหรอกผู้ชายก็เหมือนกัน

คีย์การ์ดจะไม่ปลอดภัยเลยอะเพราะมันงัดหน้าต่างเฉยเลยอะ